โศกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินั้น

มีข้อกำหนดซึ่งเป็นข้อห้าม
ไม่ให้พระสงฆ์องค์ขเจ้านั้น
รับเงินจากค่าลงอัคระจานอัคระ
หรือลงอาคมคาถาต่างนะครับ
ซึ่งโทษนั้นถึงขั้นศึกขาดจากความเป็นพระ
ในขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองนั้นก็เตรียมลงโทษ
กับผู้ที่รับจ้างลงคาถาอาคมให้กับบรรดา
ตุ๊กตาลูกเทพจนเข้าขั้นหลงเชื่องมงายครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นเปิดเผยครับว่า
ได้สั่งการให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบพิจารณาร่วมกับฝ่ายกฎหมาย
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถึงกรณีที่มีบุคคลตั้งตัวเป็นเจ้าสำนัก
และลงยันอัคระให้กับตุ๊กตาลูกเทพว่าเป็นความผิดหรือไม่
ถ้าเข้าข่ายมีความผิดต้มตุ๋นหลอกลวงให้ดำเนินคดีทันทีนะครับ
และสั่งการตำรวจทุกพื้นที่ตรวจสอบตุ๊กตาลูกเทพ
แหล่งที่จำหน่ายเป็นสินค้านำเข้าโดยเสียภาษีถูกต้องหรือไม่
หากพบว่าไม่เสียภาษีก็จะถูกดำเนินคดีเช่นกันครับ
ขณะที่นายสมชายสุรชาตรีโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
หรือว่าพศนั้นกล่าวถึงการที่พระสงฆ์ปลุกเสกตุ๊กตาลูกเทพ
ว่ามีข้อห้ามในประกาศคณะสงฆ์เรื่องห้ามภิกษุสามเณรเรียกเงินค่าเวทมนต์
และห้ามทดลองของขลัง ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับ
และยังมีประกาศห้ามไม่ให้ภิกษุเป็นหมอเสน่ห์ยาแฝดอาถรรพ์ของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก
ถ้าภิกษุรูปใดประพฤติล่วงละเมิดให้เจ้าอาวาสหรือเจ้าคณะในท้องที่
ที่เกิดอธิกรลงโทษศึกขาดจากความเป็นพระได้ครับ
สำหรับรูปแบบของตุ๊กตาลูกเทพนะครับซึ่งกำลังเป็นที่นิยมตอนนี้แบ่งออกได้ สอง ลักษณะด้วยกัน
ลักษณะแรกครับที่อาจจะไม่เข้าข่ายความผิดก็คือตุ๊กตาลูกเทพที่เจ้าของหาซื้อมาเองแบบถูกต้อง
แล้วนำไปให้พระสงฆ์หรือเจ้าสำนักทำพิธีปลุกเสกตามความเชื่อ
ส่วนอีกลักษณะหนึ่งนะครับที่อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายคือการทำขายจากเจ้าสำนัก
มีการโฆษณาชวนเชื่อหรืออาจจะมีการใส่เศษชิ้นส่วนศพเข้าไปเหมือนกับที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้นั่นเองครับ